หนึ่งคือสโมสรระดับตำนานของเมืองไทยครับ
และอีกหนึ่งคือสโมสรระดับตำนานของญี่ปุ่นครับ

จะชี้ชะตาว่าเกมในวันนี้ผลการแข่งขันจะออกมาในรูปแบบไหนนั่นเองนะครับ
มาดูผู้เล่นในตำแหน่งแรกกันก่อนนะครับตำแหน่งแรกก็คือตำแหน่งกองหลังครับ
ธีรทรบุญมาทัน และทางด้านของฮิโรกิมิซึโมโตะครับ
ธีราทรบุญมาทันเป็นผู้เล่นที่ย้ายมาอยู่กับเมืองทองยูไนเต็ด
ในปีที่ผ่านมาเป็นปีแรกในเลกที่สองนะครับและทำผลงานยิงไปสองประตูจากสิบสองนัดครับ
แต่ว่าสองประตูอาจจะไม่เยอะครับแต่เขาแอสซิสต์ถึงห้าครั้งนะครับ
ยิงไป แปด ประตู แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเขามีประสบการณ์จากเวทีทีมชาติทั้งชุดโอลิมปิกและทีมชาติชุดใหญ่นะครับ
มาต่อกันที่ผู้เล่นในตำแหน่งต่อไปครับก็คือตำแหน่งกองกลางครับที่เลือกมาให้คุณผู้ชมได้รับชมก็คือชนาธิปสงกระสินครับ
ชนาธิปสงกระสินมีสถิติกับเมืองทองในการลงสนาม ยี่สิบเจ็ด เกมครับยิงไป สาม ประตู
จุดเด่นของเขาก็คือสไตล์การเล่นที่ ที่ถือว่าค่อนข้างที่จะพลิ้วไปกับบอลได้ดีนะครับ
รวมไปถึงการ เล่นที่ค่อนข้างจะมีแท็กติกที่หลากหลายครับ
ทำให้ในวันนี้ชนาธิปสงกระสินจะเป็นกำลังสำคัญ
และเขาจะได้ซ้อมมือก่อนที่จะไปค้าแข้งในเจลีกจริงๆด้วยครับ
ส่วนโตชิฮิโร่อาโอยามะอยู่กับทีมซานเฟรเช่ฮิโรชิมะ
มาถึง สามร้อยสิบเจ็ด นัดกับการลงสนาม และลงเล่นตั้งแต่ปี สองพันสี่ ครับ
มีส่วนในการทำประตูได้ถึง ยี่สิบสาม ประตูด้วยกันนะครับ
เป็นนักเตะที่ไม่เคยค้าแข้งกับสโมสรอื่นเลยครับ
นอกจากซานเฟรเช่ฮิโรชิมานั่นก็จึงทำให้วันนี้ครับ
การขึ้นมารับบทบาทกัปตันทีมเต็มตัวของเขา
จะเป็นอีกหนึ่งบททดสอบของนักเตะรายนี้ว่าจะทำได้ดีขนาดไหนครับ
และสุดท้ายครับกับผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้านะครับ
ทีมงานเลือกผู้เล่นในระดับตำนานของเมืองทองอย่างธีรศิลป์แดงดาครับ
กับอีกหนึ่งผู้เล่นใหม่ของซานเฟรเช่ฮิโรชิมาอย่างทางด้านของคุโดะครับ
สำหรับธีรศิลป์แดงดานะครับขาดอีกสองประตู

ซึ่งก็จะเป็นนักเตะไทยคนที่สองต่อจากสรายุทธชัยคำดี
ที่สามารถยิงทะลุร้อยประตูครับ
ที่ผ่านมานะครับธีรศิลป์แดงดาก็ทำผลงานโดดเด่น
รวมไปถึงประสบการณ์การไปค้าแข้งที่สเปน
เขาจะมีประสบการณ์ที่สูงกว่าผู้เล่นในทีมคนอื่นๆนะครับ
และน่าจะเป็นกำลังสำคัญที่เมืองทองจะต้องฝากความหวังไว้ครับ
ประตูในปีที่แล้วการันตีว่าไม่ว่าจะผ่านไปนานเท่าไหร่ครับ
จะประเดิมสนามในเกมนัดนี้เป็นเกมแรกครับ